ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เป็นวันกำพลวัชรพล

มอบรางวัลให้กับวิทยานิพลสื่อสารมวลชน
แล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้กับครู
แล้วก็โรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นอีกด้วยนะคะ
ทีนี้ในงานเนี่ยเหล่าผู้ประกาศของเราก็จะไปร่วมแสดงความยินดีกันแน่นอนค่ะ
ในงานเขาจะมีการแสดงของน้อง
เป็นความสามารถจากน้องไทยรัฐวิทยา
วันนี้เราก็เลยจะชวนทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชม
ไปดูการเตรียมความพร้อมของน้องกันหน่อยว่าตอนนี้
เขาพร้อมขนาดไหนที่จะมาแสดงบนเวที

นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศน้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เฉลิมพระเกียรติเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร

แล้วก็มีคุณครูธัญลักษณ์ธรรมประเสริฐ
เป็นคุณครูผู้คุมสอนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ

นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ตั้งใจมากเลยในการฝึกซ้อมกับเพื่อน

เพราะว่าอยากให้การแสดงในวันกัมพลวัชรพล

ออกมาดีไม่มีผลิตภาพแล้วก็สวยงามที่สุดค่ะ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมาก
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้มาร่วมโชว์แบบนี้
รวมถึงหนูก็ภาคภูมิใจที่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้นะคะ
แล้วก็ได้ทำความดีตอบแทนท่านกัมพลวัชรพล

แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมการแสดงหุ่นละครเล็ก
ในวันที่สำคัญที่สุดของโรงเรียนด้วยนะคะ
ก็เหมือนกันกับเด็กชายเกิดชัยกำลังศิลป์
น้องชั้นมสามบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
ที่จะได้นำศิลปะการแสดงที่ทรงคุณค่า
เป็นตัวแทนของไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
มาแสดงในวันกัมพลวัชรพล ฟังน้องๆบอกกันหน่อย
นะคะ ฝึกหนักไหม?

ฝึกวันละกี่ครั้งครับ ก็มีสามสาม
สามครั้งครับมีเช้าตอนเจ็ดโมงครับ
แล้วก็ตอนเที่ยงหลังกินข้าวเสร็จทุกคนต้องขึ้นไปซ้อมกันทุกคนครับ
และตอนเย็นครับเป็นชุมนุม
ดีใจมากค่ะที่ได้ที่จะได้ไปลำในงานของพ่อกัมพลค่ะ
หนูจะทำเต็มที่ให้สมกับที่เป็น
เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงล่ะพูดชัดเจน
ดิฉันเคยมีโอกาสไปเป็นอาจารย์พิเศษไปสอนที่โรงเรียนนี้

ดังนั้นโชว์การแสดงหุ่นละครเล็กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้องๆเขาตั้งใจนะคะ
โดยงานกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็จะจัดขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ

เก้า อาคารกองบรรณาธิการสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะเริ่มงานตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างมากมายนะคะ
ซึ่งนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

รวมถึงจะมีการแสดงปาฐกถาพิเศษด้วยนะคะครับ